ไปดูฆาตกรใจโหดค่ะที่จังหวัดนนทบุรี
คือเกษตรกรที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยเขาเลี้ยงไก่ไว้ได้แล้ว
วันดีคืนดีไก่หายไปทีละตัวสองตัวตัวสองตัว
เอ้ามาดูอีกทีรู้ไหมใครเป็นคนฆ่า

อะค่ะ สิบวินาที
มันฉี่แตกแล้วมันกลัว เออเห็นไหมมันสู้มันสู้ไม่เป็นไร
แล้วน้ำที่ไหลมาจากตัวงูเนี่ยไม่ใช่ฝนตกนะ
อะไรอะผู้ใหญ่บ้านที่ไปจับบอกว่างูเนี่ย
มันปัสสาวะราดฉี่แตกอะคุณพูดง่ายนะ
ถึงขั้นต้องหยุดแป๊บนึงแล้วก็ไปจับกันใหม่นะคะ
ที่สุดแล้วก็ใช้บ่วงคล้องคองู
จับงูมาได้สำเร็จนะคะทีนี้พอจับมาได้
ทุลักทุเลแหละค่ะเห็นไหมไม่ยอมให้จับนะ
ท้องยังป่องอยู่เลยอะเพราะว่าเพิ่ง กินไก่ไปไงเนี่ยกูได้แล้ว
ตอนที่จังหวะจับที่ออกมาได้เนี่ยนะคะเอามันมาวัดความยาวได้ประมาณ สามจุดเจ็ด เมตร
น้ำหนัก กว่าห้าสิบกิโลกรัม
เราไปสอบถามเกษตรกร นนทบุรี ชื่อว่าคุณวิเชียรศรีคิ้ว หลบหลบมันผมไม่
อายุห้าสิบเก้าปีเจ้าของล้าวไก่บอกว่าเลี้ยงไก่ไว้เนี่ย
จำนวนแปดตัวจู่ไก่หายไปสองตัว

กระทั่งเมื่อวานนี้เอ้าหายไปอีกแล้วหนึ่งตัว
ทีนี้เข้าไปดูซิในล้าวไก่ไปสำรวจตรวจสอบ
แงนขึ้นไปบนขื่อหลังคาล้าวไก่เท่านั้นแหละค่ะพังงะเลย
เจองูเหลือมนอนขดอยู่บนหลังคา

ก็เลยแจ้งให้ผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่เก่งมากไม่ให้กู้ภัยด้วยนะ
ผู้ใหญ่มาช่วยจับงูเหลือมแบบนี้ค่ะโอ้นี่จังหวะที่มีการวัดความยาวนะคะ

จุดต่อไปค่ะไปที่ชนบุรี
คราวนี้ยาวกว่าจ้างูเหลือมยาวกว่าห้าเมตร
เนี่ยยอมจำนวนค่ะยอมจำนวนแบบนี้ในซุ้มไก่นะคะ
พร้อมกับของกลางเป็นอะไรอะซากไก่ชน
มันถูกงูตัวนี้รัดจนตายนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นแคมป์คนงาน
มีล้าวไก่อยู่ติดกับกำแพงด้านหลัง
คุณชาญมากมีคนงานในแคมป์เนี่ย
ที่เห็นงูเหลือมคนแรกเล่าบอกว่า
ขณะที่นั่งเล่นอยู่ได้ยินเสียงไอ้โต้งไก่ชนที่เลี้ยงไว้
แล้วเคยลองไปลองลงสังเวียนจนได้แชมป์มาหลายเวที
ร้องเสียงดังแล้วก็เงียบหายไปเดินเข้าไปดูตกใจสุดขีด
พบว่าไอ้เหลือมเนี่ยงูเหลือมมันรัดไอ้โต้งตายไปซะแล้วนะคะ
ก็เลยนำซุ้มไก่มาครอบไว้แบบนี้แล้วรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาจับมันค่ะ